มาถึงเรื่องของความงามหน้าแล้วก็งามไส้ของข้าราชการที่ก่อไว้
ของพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ค่ะ
เขายักยอกเงินไปเนี่ยในข้อมูลนี้อาจจะเก่าไปแล้วด้วยซ้ำ
เพราะล่าสุดอาจจะไม่ใช่สิบสามล้านบาทแล้ว

นางพัชรีอารยกุลนะครับท่านประหลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
หรือว่าพมเนี่ยนะครับเปิดเผยถึงกรณีที่
นายพิสารสุขใจธรรมอายุสี่สิบเอ็ดปี
เขาเป็นนักพัฒนาสังคมสงเคราะห์ชำนาญการของกรมส่งเสริม
และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการหรือพก.
ยักยอกเงินไปสิบสามล้านบาทในตอนแรก
ยืนยันว่าเป็นเงินนอกงบประมาณไม่ได้เกี่ยวข้องกับเงินอุดหนุนคนเปราะบาง
ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า
จากบัญชีนี้ไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวครับ
อาจจะทำให้ไม่ได้เป็นที่สังเกตนะ
แต่หลังจากพบความผิดปกติตั้งแต่วันที่สิบสี่กันยายนที่ผ่านมาเนี่ย
กระทั่งเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมา
ตำรวจจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ตอนจะหลบหนีแล้วนะ
จะข้ามชายแดนจากแม่สาย จังหวัดเชียงรายไปอยู่แล้ว
ล่าสุดครับมีคำสั่งให้นายพิสารเนี่ย
ออกจากราชการไว้ก่อนแล้วก็ส่งเรื่องไปยังสำนักงานป้องกัน
ปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงตรวจสอบเส้นทางการเงิน
แล้วก็ให้ตรวจสอบข้อที่จริงให้แล้วเสร็จโดยด่วน
นางสาวสรานพัฒน์ อนุมัติราชกิจ ท่านนี้เป็นท่านอธิบดีกรมกรมส่งเสริมแล้ว
คุณภาพชีวิตคนพิการคือท่านเป็นผู้บังคับบัญชาของพิสารไงนะฮะ
ท่านก็ออกมาชี้แจงแล้วบอกว่าจากการสอบปากคำเบื้องต้นเนี่ยนะ
โดยตำรวจกองบังคับการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริต
และประพฤติมิชอบหรือว่าปปป นายพิสารเนี่ยเขาสารภาพ
บอกว่าก่อเหตุคนเดียวส่วนเงินที่ได้โอ้โหเอาไปเล่นพนันออนไลน
แล้วหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะนะฮะ ทั้งนี้ตามระเบียบ
จะมีข้าราชการรู้รหัสนะครับเข้าบัญชีของกรมพกเนี่ยสามคน
แล้วก็จะสามารถโอนเงินได้ก็ต่อเมื่อมีรหัสเข้าบัญชีสองในสาม
ทำให้ตำรวจไม่ปักใจเชื่อครับตอนนี้ตำรวจไม่เชื่อแล้วเฮ้ย
แล้วมันจะทำคนเดียวได้ไหมถ้างั้นซึ่งจากแนวทางการสอบสวนนะครับ
เชื่อว่าโอ้โหอันนี้น่าตกใจไอ้ที่ว่าสิบสามล้านสิบสามล้านเนี่ยอาจจะไม่ใช่ซะแล้ว
เบื้องต้นอย่างน้อยอาจจะถึงสี่สิบห้าล้านครับ สี่สิบห้าล้าน บาท เงินคนพิการ อ้าย โอ้โ ฮ
ที่เขาเอาบอกว่าไปเล่นพนันออนไลน์จนหมดแล้ว
เนี่ยทำไปได้แล้วเงินภาษีพวกเราทั้งนั้นเลย
แล้วคนเดียวจะทำได้ขนาดนั้นเลยหรือ
ตอบไม่ยากแล้วฮะเหตุการณ์ดังกล่าวนี้นะครับ